ติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามานะคะ ทางไลน์หน้าจอทาง Facebook Live
ทั้งสองเพจเลยไทยรัฐกับไทยรัฐทีวีเนี่ยบอกบอกว่าสวนพึ่ง ครับ
ราชรีอากาศดีค่ะ ส่วนที่สารคามชมอยู่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็มีฝนตกปล่อยแล้วก็เมื่อกี้คุณเห็นส่งเรื่องร้องทุกข์มา
สองท่านบอกว่าที่ลิบงจังหวัดตรังเนี่ยบ้านพังไปอีกหนึ่งหลัง
อยากให้รัฐบาลมาดูส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าครอบครัวที่หัวหินเนี่ย
ถูก ถูกคุกคามแล้วตำรวจไม่รับแจ้งความดังนั้นแนะนำนะคะ
ส่งเรื่องนี้ไปยังเพจของรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวทีมงานช่วยตามต่อให้ด้วย
เบอร์ไว้ก็ได้ฮะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก หก หก รายการรถปลดทุกข์นะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีกันบ้างครับ
การเคหะแห่งชาติได้ดำเนินโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้มีที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ
แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โดยโครงการระยะที่ หนึ่ง สร้างเสร็จสมบูรณ์และมีการย้ายเข้าพักอาศัยไปแล้วนะครับ
ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
คุณผู้ชมคะโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงนะคะ เป็นโครงการที่ทางรัฐบาล
ได้มอบหมายไว้ให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
โดยการเคหะแห่งชาติได้เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาในด้านที่พักอาศัยให้กับชาวชุมชนดินแดงนะคะ
โดยมุ่งเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลักค่ะ
และวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ ดรทัชพล กาญจนกูล

ท่านผู้ว่าคะอยากจะให้ช่วยเล่าถึงความคืบหน้าของโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงในระยะที่หนึ่ง
ตอนนี้มีการดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้าง
พอทราบมาว่าตอนนี้สร้างเสร็จไปแล้ว แล้วก็ได้เริ่มมีการขนย้ายเข้าไปอยู่แล้ว
ทางการเคหะเองมีการเตรียมความพร้อมในการเข้าอยู่อาศัยให้กับชาวชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ครับต้องเรียนว่าโครงการนี้เรียกว่าโครงการดินแดงแปลงจีนะครับ
เป็นโครงการระยะที่หนึ่งนะครับ เราเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ วางศิลาฤกษ์เลยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ใช้เวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะครับ
แล้วก็โครงการนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับเมื่อวันที่ตามสัญญานะครับ
วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมเนี่ย
ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติไปเป็นประธานเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งจำนวนหน่วยทั้งหมดนี่มีจำนวนประมาณ สามร้อยสามสิบสี่ หน่วยนะครับ
ชาวบ้านที่จะเขาจะเข้ามาในระยะแรกเนี่ยนะครับมีจำนวนทั้งหมด สองร้อยสามสิบสาม หน่วยนะครับ
ซึ่งตอนนี้การขนย้ายเนี่ยเราได้ย้ายไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หน่วยนะครับ
กำหนดวันละประมาณ แปด หน่วยนะครับก็ เป็นไปตามกำหนดนะฮะ ค่ะ อืม
แนวทางของเราก็คือเราต้องมีการสร้างความเข้าใจให้กับผู้อยู่อาศัยนะครับ
โดยที่กระบวนการมีส่วนร่วมนะครับ ก็คือเราจัดให้มีการอบรมให้ความรู้ในกฎกติกามารยาทต่างๆนะครับ
เช่น การอยู่ร่วมกันในในอาคารที่จากแฟลตเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นคอนโดมิเนียมแล้วนะครับค่ะ
แล้วก็การซ่อมแซมการต่อเติมอาคารนะครับ
การติดป้ายประกาศ การใช้ที่จอดรถ การใช้ที่บริเวณสวนสาธารณะนะครับ
อันนี้เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้อยู่อาศัย
ซึ่งเดิมบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับการไปอยู่ร่วมกันเป็นลักษณะเป็นคอนโดมิเนียมนะครับ ค่ะ
นอกจากนั้นก็เรามีการกำหนดค่าขนย้ายให้ด้วยนะครับ
ให้ผู้อยู่อาศัยที่ต้องต้องการย้ายเนี่ยรายละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
เรามีการเตรียมพนักงานเตรียม ผู้ที่มาช่วยการขนย้ายด้วยนะครับ
ก็คือได้รับความร่วมมือจาก กองทัพบกนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำให้การขนย้ายเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นในช่วงที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
ทีนี้ทางการเคหะเองจะมีการขับเคลื่อนโครงการต่อไปในระยะที่ สอง สาม สี่ ยังไงบ้างคะ
ต้องกราบเรียนว่า ระยะ สอง สาม สี่ เนี่ยเราเริ่มดำเนินการไปแล้วนะครับ
โดยในส่วนของการเสนอครมเนี่ยตอนนี้เราผ่านความเห็นจากสภาพัฒน์แล้วนะครับ
แล้วก็ผ่านความเห็นจากกระทรวงการคลังแล้วก็สำนักงบแล้ว
ตอนนี้รอจะเข้าคณะรัฐมนตรีภายในไม่เกินเดือนกันยานี้เองนะครับ นะคะ ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราดำเนินการเรื่องขออนุญาตเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือนำเข้าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ถ้าออกมาก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้
หาผู้รับเหมาแล้วก็เริ่มได้ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะอยากจะให้ช่วยพูดถึงโครงการในระยะที่ สาม และ สี่
ในเรื่องที่จะให้มีทางเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ สาม สี่ เนี่ยเป็นส่วนที่เราต้องการความร่วมมือจากภาคเอกชนนะครับ
เข้ามาร่วมทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางของเราเนี่ยเราทำภายใต้พรบร่วมทุนของกระทรวงการคลังนะครับ
นะตอนนี้ผ่านเฟสที่เราศึกษาความเป็นไปได้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของดินแดงเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ค่ะ
ตอนนี้รอนำเสนอเข้าผ่านกระทรวง แล้วก็นำเสนอเข้าครม.อีกทีนะฮะ
คาดว่าจะเห็นเป็นรูปธรรมประมาณต้นปีหน้านะครับ ซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยจะรองรับผู้อยู่อาศัยที่เป็นบุคคลภายนอกนะครับ ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นชาวดินแดงเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย หน่วยนะครับ

พี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยได้มีที่อยู่อาศัยนะครับ

แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมอำนวยความสะดวกให้
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นแนวคิดที่เรามาพัฒนาค่ะ

เป็นบ้านที่ใช้เวลาในการก่อสร้างไม่นาน
ใช้เวลาประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนก็สร้างได้แล้วนะครับ
แล้วก็ถ้าเราสามารถควบคุมต้นทุนได้นะครับ

ตอนนี้เราทำออกแบบประมาณ แปด แบบแล้วนะครับ
ราคาจะอยู่ประมาณตั้งแต่ แปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะครับ

แล้วก็จะมีปูนบางส่วนก็คือส่วนที่เป็นฐานราก
ซึ่งบ้านแบบนี้ถ้าจากการศึกษามาเนี่ย
ใช้เวลาประกอบไม่นานแล้วที่สำคัญมันอยู่ได้นานด้วยนะครับ

คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือความคืบหน้าของ
โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงนะคะ
ที่ทางการเคหะแห่งชาติได้เข้าไป
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้มีที่พักอาศัยอย่างมั่นคงนะคะ
และสำหรับวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการ
การเคหะแห่งชาตินะคะ ดรทัชพล กาญจนกูล